คุณผู้ชมครับเช้ามืดที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้นะครับ
เป็นเพลิงไหม้บ้านในซอยสามเศษยี่สิบแปดนะครับ
เพลิงนี้ลุกไหม้อย่างรุนแรงมาก
เดี๋ยวไปดูภาพนะฮะช่วงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ

แล้วหลังจากที่ ไปดับเพลิงอะไรกันได้เนี่ย
น่าเศร้ามากนะครับเด็กหญิงวัยสี่เดือน
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงนะครับ
มีคนเจ็บอีกห้าคนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งครับ
เป็นบ้านพักของชาวบ้านในซอยสามเศษยี่สิบแปดถนนสามเศษนะครับ

คลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยที่เพลิงลุกไหม้อยู่เนี่ย
ชาวบ้านส่งให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สูงสองชั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับเพลิงอยู่ยี่สิบนาทีเนี่ยฮะ

แล้วก็พอควบคุมเพลิงได้ไปตรวจสอบเนี่ย
พบเด็กหญิงวัยสี่เดือนถูกไฟไหม้เกรียมอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองของบ้านนะครับ

บ้านหลังนี้นะครับเป็นของครอบครัวนายสมชายเฟื้องเฉลย
อยู่กับลูกนะอยู่กันครอบครัวใหญ่อยู่กันรวมสิบคนนะครับ
มีสุนัขอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นบ้านสองชั้นมีสามห้องนอน
นายสมชายเนี่ยนอนห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งเป็นห้องของลูกสาวกับครอบครัวนะฮะ
ก็มีนางสาวงามจิตที่เป็นลูกสาวนายสมชายนะครับ
มีนายปลือชานะครับที่เป็นลูกเขยมีน้องยูริลูกสาววัยสามขวบ
อีกห้องนึงเป็นห้องของญาตินายปรีชานะฮะสามีของนางสาวงามจิต
ห้องนี้อยู่กันสามคนนะครับมีนายวิรุธนางสาวไอลาดา
แล้วก็น้องรินดานะครับเป็นเด็กทารกวัยสี่เดือน
ชั้นล่างเป็นครอบครัวของนายโอสถนะฮะเป็นลูกชายของนายสมชายนะครับ
แล้วก็นางสาวจิรัติการที่เป็นภรรยา ที่โซฟาข้างนอกมีนายอานนท์
นาศรีอายุยี่สิบสี่เป็นญาติญาติกันนะฮะที่มาอยู่ด้วยนะครับ
นายอานนท์เนี่ยอายุยี่สิบสี่นอนอยู่ที่โซฟานะครับ
ตอนเกิดเหตุอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ อยู่ที่ด้านนอกนะฮะบอกว่าประมาณตีสามเนี่ย
รู้สึกร้อนแถวศีรษะก็ตื่นขึ้นมาดูเห็นไฟลุกไหม้ที่ปลั๊กไฟด้านบนโซฟาแล้วลามไปชั้นสอง
ตรงจุดบันไดก่อนก็รีบไปปลุกทุกคนในบ้านให้หลบหนีกัน
นายสมชายเจ้าของบ้านเนี่ยก็รีบกระโดดออกมาจากหน้าต่าง
ครอบครัวนางสาวงามจิตกับนายปรีชาเนี่ย
เขาก็รีบส่งลูกวัยสามขวบเนี่ยให้เพื่อนบ้านทางหน้าต่าง
ทั้งคู่ก็กระโดดลงมาทางหน้าต่างเพื่อหนีตายเหมือนกัน
แต่ครอบครัวของน้องรินดาวัยสี่เดือน
หลังจากที่ไฟลุกลามเข้าในห้องเนี่ยพ่อกับแม่ก็ต้องอุ้มน้องมา
แต่ทีนี้ทั้งคู่ก็ถูกไฟคลอกตัวด้วยร้อนทุลนทุลายด้วยเป็นบ้านไม้ด้วยฮะ
บ้านก็เริ่มซุดด้วยโอ้โหโชคร้ายมากลูกวัยสี่เดือนหลุดมือฮะ
พ่อกับแม่เองก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็กระโดดลงมาทางระเบียงบ้านก่อนนะครับ
แล้วก็จะกลับขึ้นไปชั้นสองจะไปช่วยลูกนะฮะ
คือตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ไฟคลอกทั้งตัวแล้วนะฮะยังพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วย
นะชาวบ้านต้องช่วยกันดึงเอาไว้นะครับ
บันไดก็ไฟไหม้หมดสุดท้ายฮะช่วยไม่ทันครับท่านผู้ชมครับ
แล้ววิ่งหนีออกมาพอวิ่งกระโดดกระโดดระเบียงลงมาเนี่ย
เตรียมได้ว่าลูกอยู่จะวิ่งขึ้นไป
แต่ว่าเพราะว่าไฟมันไหม้ตรงกระดายแล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
สภาพเขาคือไม่ไหวแล้วพี่คือรถพยาบาลมาคือเขาไปเลยเพราะว่าหน้าเขาขาวทั้งตัวเลยคนโดนไฟ
ข้อค่ะแขนขาทั้งผัวเมียเลยใช่ น่าเศร้ามากนะครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งนะฮะคือน้องรินนาวัยสี่เดือนนะครับ
ที่เหลือในบ้านก็เจ็บไปห้าคนนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
นัขที่อยู่ในบ้านตัวหนึ่งก็มันก็ถูกไฟไหม้บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสภาพบ้านก็เหลือแต่ซากนะฮะ
มีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับเขาก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้ตอนที่เข้าไปช่วยนะครับ

มันวิ่งเรียกพ่อพ่อมันก็วิ่งอยู่นี่เราก็ได้แต่ฉีด
มันไม่รู้จะทำยังไงกัน เรียกแต่พ่อมันเนี่ยพ่อมันก็คือเจ้าของบ้าน
วิ่งกันอยู่นี่แหละเป็นกลุ่มของมันคนหนึ่งลูกลูกลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน
มันไม่ได้เสื้อผ้ากันเลยนะมีแค่ติดตัวกันเข้าไม่ได้แล้ว
เพราะไฟมันต้นเพลิงมันอยู่ข้างล่างอยู่ประตูมันก็อยู่ทางออกนี่นิดเดียว
ไฟรัดวงจรพวกนี้ ไฟมันหมดอายุมั่งฮะ
ก่อนมันจะเกิดนี่มันก็ช็อตไปทีนึงอาทิตย์ก่อนไอ้สามขวบนี้เขาก็เลยส่งไปบ้านนู้น
บ้านนู้นเขาก็รับ มีเด็กสามขวบด้วยโยนข้ามหน้าต่าง โยนไปให้เขาเขารับ
มีญาติญาติของครอบครัวในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ บอกว่า หลายคนก็เห็นข่าว
กระแสก็ต่อว่าคนในครอบครัวโอ้โหอยู่กันตั้งแบบหลายคนผู้ใหญ่ทั้งหลายคน
ทำไมช่วยเด็กวัยสี่เดือนไม่ได้เธออยากชี้แจงแทนครอบครัวหน่อยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก
พ่อกับแม่น้องรินดาหนูน้อยวัยสี่เดือนที่เสียชีวิตในกองเพลิงเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู
ยามจะช่วยลูกอย่างเต็มที่แล้ว อืม แม่เขาก็เหมือนกับว่าจะช่วยลูกแต่คือเหมือนกับว่ามันเป็นบ้านไม้อะความที่พอไฟมันลุกอะพี่บ้านมันซุดจะคว้าตัวลูกแล้วแม่เขาตก แล้วทีนี้เขาก็จะพยายามขึ้นไปช่วยลูกแต่บันไดมันอะไหม้หมดแล้วชั้นสองมันไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว ทั้งพ่อแล้วก็แม่ใช่ค่ะเพราะตอนนี้พ่อกับแม่เขาอาการสาหัสอยู่ ไอ ซี ยู คือ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวพ่อแม่ทำไมถึงอยู่ในบ้านกันตั้งห้าครอบครัวสิบชีวิตทำไมถึงไม่มีใครช่วยน้องได้เลยสี่เดือนเดินออกมาเองก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทำไมถึงถึงไม่มองไปในมุมที่ว่าคือมันช่วงชุลมุนแล้วมันเป็นบ้านไม้อะค่ะอยู่ห้าครอบครัวต่างคนต่างก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองเพื่อหนีตายเอาชีวิตรอดออกมากันทั้งนั้นถ้าเขาตื่นมาแล้วเขาแค่รู้ว่าลูกเขาเสียชีวิตมันก็หนักพออยู่แล้ว
แล้วเขาต้องมาเจอข่าวที่มาหาว่าเขาไม่เอาลูกไม่รักลูก มันจะหนักขนาดไหนพ่อแม่เขาไม่ได้จงใจจะทิ้งลูกเขานะคะเขาพยายามจะช่วยแล้วแต่บันไดมันไหม้
ก็ศพของน้องรินดาเนี่ยญาติญาติบอกเดี๋ยวจะรอให้พ่อกับแม่พ้นขีดอันตรายออกมาจากโรงพยาบาลก่อนนะครับ

แต่ว่าไปตรวจสอบในบ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาสองครั้งแล้วนะฮะครั้งแรกก็เมื่อสักช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะอีกครั้งหนึ่งก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้นะครับยังต้องหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ ค่ะ